คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่มีคนไปวางเพลิงเผาทรัพย์หน้าเรือนจำกลางคลองเปรม
เมื่อช่วงตีสามนะคะของวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนในการหาผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการสรุปประเมินว่า
คนที่ก่อเหตุน่าจะเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองด้วย
ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าศาลได้มีการอนุมัติออกหมายจับ
หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมนะคะเมื่อช่วงสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
มีรายงานว่าสารอาญาได้ออกหมายจับนายชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์
มาตราร้อยสิบสองวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ สาม ข้อหานะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็คือจากเหตุการณ์ช่วงประมาณตีสาม
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีคนไปวางเพลิงเผาทรัพย์
หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมอะค่ะเรื่องนี้เลยค่ะ
นุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าจากการสืบสวนของตำรวจ
ร่วมกับกรมราชทัณฑ์ได้ข้อมูลมาว่าคนก่อเหตุมีสามคน
เป็นผู้ชายสองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนใช้รถเนี่ยค่ะ
รถสีขาวคันนี้นะคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
เจ้าหน้าที่เข้าไปไล่ดูว่ามีอะไรที่ต้องสงสัยที่จุดเกิดเหตุบ้าง
ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานรวมถึงมีการสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้ตรวจสอบอย่างละเอียด
ได้ข้อมูลมาว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมือง
และใช้รถสีขาวคันนี้ในการร่วมกันลงมือก่อเหตุนะคะ

ฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ก็เห็นว่าคนร้ายเนี่ย
ขับรถผ่านหน้าสำนักงานฝั่งถนนงามวงวานขาออก
วิ่งผ่านประตูเรือนจำกลางคลองเปรมไปนะคะนี่นะคะ
เห็นรถคนร้ายตั้งแต่ตีสองสี่สิบหกแล้วก็ไล่เรียงไป
พอมาถึงตีสองห้าสิบจะมีภาพจากกล้องมุมสูงของการไฟฟ้า
เห็นรถคนร้ายจอดอยู่ริมถนนเลยจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสัก ห้าสิบเมตร
สักยี่สิบเอ่อห้าสิบเมตรขออภัยคุณผู้ชมตีสองห้าสิบห้านาที
รถคนร้ายเนี่ยถอยกลับมาห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบเมตร
จนตีสามแปดนาทีไฟเริ่มติดตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ไฟเริ่มลุกแล้ว ถัดไปหนึ่งนาทีคนร้ายขับรถออกไปเลย
นี่ค่ะไล่เรียงไทม์ไลน์แบบนี้ก็คือตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าลักษณะเนี่ยน่าจะเป็นการเตรียมการมา
เพราะว่าในที่เกิดเหตุไปเจอไฟแชค ไปเจอน้ำมัน
เหมือนกับเตรียมจะมาจุดไฟเผาใช้เวลาก่อเหตุแค่ประมาณสิบนาทีค่ะ
แล้วก็หนีไปนะคะมีรายงานว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
มีผู้หญิงที่ร่วมกันเนี่ยค่ะทำหน้าที่ถ่ายภาพ
เพื่อเผยแพร่ลงสู่โลกโซเชียลด้วยนะคะ ก่อนออกหมายจับอะค่ะคุณผู้ชม
พลตำรวจรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างนำหลักฐานคือภาพจากกล้องวงจรปิด
และวัตถุพยานต่างไปที่สารอาญาเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งสามคน
รถที่ใช้ก่อเหตุและผู้ก่อเหตุเกี่ยวกับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะคาดว่ามีผู้ร่วมการกระทำความผิดนอกจากสามคนนี้ด้วย
ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าผู้กระทำความผิดยังอยู่ในโรงพยาบาล
มีพยานหลักฐานชัดเจนทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงก่อนเกิดเหตุขณะก่อเหตุและหลังก่อเหตุ
รวมถึงมีภาพตามเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุหลบหนีด้วยนะคะ
ข้อหาหลักๆก็คือวางเพลิงเผาทรัพย์
ทรัพย์สินของทางราชการนะครับร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
นะครับแล้วก็บุกรุกสถานที่ราชการแล้วก็ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ
ซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าในคดีนี้
เมื่อสารออกหมายจับแล้วจะมีการรีบดำเนินการ
จับกลุ่มตัวผู้กระทำผิดมาให้ได้โดยเร็วครับ
ก็ในเบื้องต้นในขณะนี้นะครับเราได้พิสูจน์ทราบตัวบุคคลบางคนแล้ว
ได้ดำเนินการขอออกหมายนะครับตามตามตามที่มีรายชื่อครับ
ก็ต้องต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อไปนะครับซึ่งท่านผู้จัดการตำรวจนครบาล
บอกว่ายังไงคดีนี้นะครับยอมไม่ได้นะครับจะต้องมีการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด สามคนนี่เป็นแกนนำผู้ชุมนุมด้วยไหมครับท่านที่ไปขอหมายจับ ก็
พวกเราทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นใคร นะครับ
ก็คงจะรออีกสักครู่นะครับคือคิดว่าบ่ายนี้

หนึ่งในนั้นนี่เป็นนักร้องที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองใช่ไหมครับ
ก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวการเมืองมาตลอดครับ
แล้วก็มีประวัติทางคดีที่เกี่ยวข้องกับการเงินด้วยใช่ไหมครับ ก็ก็เช่นนั้นครับ ก็ศาลก็อนุมัติหมายจับไปแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ